พาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่หลายคนดูแล้วยิ้มออกกันหน่อยนะคะ
เวลาไปร้านทองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีประตงประตูลูกกรงอะไรค่อนข้างแน่นหนาเนาะ

ให้คุณผู้ชมไปดูคุณป้าท่านนี้จะเข้าไปซื้อทองแหละ

นี่หนูอยู่นี่

ป้านี่อยู่นี่ นี่

ดูคุณป้านึกว่าเอาอยู่ฝั่งนั้นเหรอ

จกมันใสมากคือเขาทำความสะอาดกระจกเขาดีมาก
สาวร้านทองเนี่ยก็ถือโทรศัพท์ถ่ายคือป้าแกคงดันนานแล้วแหละ

เปิดประตูเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเดินจะไปซื้อทองกับน้องที่เขานั่งอยู่เคาน์เตอร์
พอเดินไปก็เอ๊ะป้าเดินไปไม่ได้อ๋อประตูกระจก

หนูอยู่นี่ป้าหันหลังมาหนูอยู่นี่
แล้วคือพอบอกยิ่งบกมือป้าแกก็ยิ่งเอาเข้าไม่ได้อะ
แล้วจังหวะที่ป้าหันมาคือป้ายิ้มน่ารักมาก

นี่คือความซื่อความใส่ซื่อของคุณป้านะ
คุณป้าแบบโพกผมมาเรียบร้อย
เนี่ยคนโพสต์เขาก็บอกว่าตอนแรกเดินเข้ามาเห็นป้าเดินไปอีกฝั่งนึง
ก็งงเหมือนกันนะว่าป้าไปไหน

อี้ตั้งอยู่ไงหรือว่าไปส่องกระจกก่อนหรือเปล่า
ก้มอยู่ไม่ทันมองเงยหน้ามาอีกที

เอากระดาษปิดหน้าด้วย

ดิฉันรู้แล้วว่าบอลไทยจะไปที่ไหน

ไปหาป้าไปเอารอยยิ้มจากป้านะ

คือต้องยอมรับพี่ๆพนักงานทำความสะอาดดีมากดิฉันเดินชนปั้งแบบลั่นเลยอะคิดว่าประตูไม่ได้ปิด คือมันใสมาก